คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่ชัยภูมินะฮะ
เห็นแล้วก็เหนื่อยใจนะแต่ความจริงอีกมุมหนึ่งก็ดีแล้วนะครับ
ดีแล้วนะฮะรู้ซะอย่างนี้จะได้ดำเนินการเอาคนที่แบบโอ้โห
ทำให้มันวุ่นวายเสียหายเนี่ยออกไปจากวงการของพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ มีพระรูปหนึ่งคือวันนี้ตำรวจกับกู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
บอกมาดูรถคันนี้หน่อยแล้วมีคนนอนหลับอยู่ในรถเหมือนกับเมาแล้วหลับอยู่คารถเลย
ริมถนนตรงนี้ ปรากฏว่าคนขับรถเป็นพระนะฮะ ค่ะ
นี่สวมสบงอยู่ผืนหนึ่งท่อนบนไม่มีอะไรเลยอืม
นี่ขนาดเจ้าหน้าที่มาปลุกมาเรียกนี่ยังฟุบอยู่อย่างนี้เลย ใช่
ยังลุกไม่ไหว ลุกไม่ขึ้นเลยฮะ นี่ นี่ นี่หลับใช่ไหม
คุณเขียนมาสอน ยังไม่ตายนะ ดูสิ น็อกไปเลย คงเมาน็อกไปเลย
ต้องเอาขึ้นท้ายกระบะของเจ้าหน้าที่ฮะ ต้องเอาขึ้นรถตำรวจไปก่อน
เดี๋ยวดูตอนขึ้นนะ โอ้โหนี่สภาพ เห็นไหม ค่ะ
นี่รถคันนี้ครับทุกผู้ชมครับสพภูเขียวนะแล้วก็ทางกู้ภัย
เนี่ยได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบบอกมีรถเก๋งคันนี้จอดอยู่ริมถนน
ในพื้นที่บ้านโอโล ที่ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวจังหวัดชายภูมิ
ให้ช่วยมาดูหน่อยเพราะว่าคนที่ฟุบอยู่ที่พวงมาลัยรถเนี่ย
เป็นพระซะด้วย เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะฮะ ค่ะ
นี่คือพระราวีอายุสี่สิบเจ็ดปี นะอยู่ในวัดในพื้นที่นี่แหละ
นุ่งห่มสบงอยู่ผืนเดียว แล้วก็เป็นไปตามสภาพที่ท่านเห็นเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่เอาขึ้นรถเนี่ยกระบะท้ายของรถตำรวจแล้วก็
พาไปที่สพภูเขียวก่อน คือทางกู้ภัยที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ชาวบ้านเนี่ยแจ้งมานะบอกว่ารถคันนี้จอดอยู่ข้างทางแล้วทีแรกเนี่ย
คนที่อยู่ในรถเสียงดังเอะอะโวยวาย เขาก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น
พอมาดูที่รถก็เห็นพระราวีเนี่ยมึนเมา เขาก็พยายามจะช่วยกันเอาตัวออกมา
อยู่ดีแกก็ฟุบหลับไปเลย คาพวงมาลัย นี่กู้ภัยกับตำรวจมาถึงก็เลย ค่ะ
อุ้มออกจากรถแล้วก็พาไปที่สถานีตำรวจก่อน
สุดท้ายตรวจสอบไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องไปถามทางวัดต้นสังกัดด้วยนะฮะ
ได้คุยกับท่านรักษาการจ้าวาดวัดจอมศรีนะฮะ
พระธนาสารทิตศรีโรนะครับ คือท่านเจ้าวาดเนี่ยบอกว่า
ปกติก็ทำกิจของสงฆ์ตามปกติประจำวันนี่แหละนะตอนนี้ไปรับมาจากสถานีตำรวจเรียบร้อยแล้วนะ
พอมาถึงเนี่ย ก็มา ที่วัดแล้วก็พอรู้สึกตัวดีขึ้นอะไรขึ้นก็พูดคุยกัน
ก็เลยบอกให้ศึกซะ ตอนนี้ก็จับศึกเรียบร้อยแล้วแล้วก็เก็บข้าวของออกจากกุฏิไปแล้ว ค่ะ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยไปดื่มเหล้ามาแล้วก็เนี่ยเมาอยู่ที่รถอย่างนี้
แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยไปแอบดื่มหรือไม่อย่างไรเนี่ยทางรักษาการเจ้าวาดท่านบอกว่าท่านก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าโอ้โหก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ไม่เคยเห็นว่าจะมีประวัติแบบนี้อยู่ดีๆเอาไปหลับอยู่ที่รถที่ริมถนนได้ยังไง บ้านเพิ่นอยู่ชุมแพเด้ แกก็ที่
มาถามมื้อเช้านี่แล้วก็รู้จักอะ อืม อ๋อครับ แต่อันเพิ่นก็มาอยู่นี่ได้สองสามพรรษาแล้ว แต่ก็บ่มีที่ท่าไว้กินเหล้า เออ บ่บ่แม่นเทื่อ
อยู่เนี่ย อืม เป็นพระที่อยู่ดีนี่ละ
นี่ฮะบางทีญาติโยมบอกไม่อยากจะเชื่อเลย

มีส่วนผสมของแอลกอฮอลแล้วฟุบหรือเปล่า
พอออกจากวัดไปแล้วศึกเรียบร้อยเนี่ย
ผู้สื่อข่าวเราโทรไปหาอดีตพระราวีนะ
ยอมรับว่าดื่มจริงฮะ
ไม่รู้ว่าขับรถแอบไปดื่มเหล้าที่ร้านไหน
อะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับแต่ตอนนี้กลับไปอยู่บ้านที่

ก็ดีแล้วฮะก็จะได้ไปดื่มอย่างสบายใจ ใช่ก็